มาดูเนรน้อยสองรูปนี้นะครับ
คือเขาบอกว่าสวดให้พรที่ชาวบ้านมาทำบุญเนี่ยนะ
เสียงดังฟังชัดเลยนะฮะ
ชาวบ้านชอบอกชอบใจนะครับลองดูฮะ

ทำทำทำแรกจะงงหน่อย

แต่นี่เป็นบรรยากาศการให้ศีลให้พรของพระเนรขณะญาติโยม
ไปทำบุญที่วัดขั้นตะเคียนครับตะบนมิตรภาพ

โดดเด่นจับใจญาติโยมคือการสวดแล้วก็ให้ศีลให้พรของเนรน้อยสองรูปนี้
เสียงดังฟังชัดนะครับจนชาวบ้านลุงป้าน้าอาตายายเนี่ย
มักจะมาใส่บาททำบุญกันทุกวัน
เพราะชื่นชอบฝีปากของเนรน้อยสองรูปนี้
ซึ่งเป็นเนรที่บวชภาคฤดูร้อนซะด้วยนะฮะ
พระสมเกียจท่านรักษาการท่านเจ้าอาวาสวัดขั้นตะเคียนเนี่ย
เล่าบอกว่าที่ผ่านมานะได้จัดบวชเนรภาคฤดูร้อน
มีเนรมาบวชหกรูปศึกออกไปแล้วสี่รูป

คนแรกคือเด็กชายอภิชาติจุนมุศรีอายุสิบเอ็ดขวบ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ
เป็นเด็กชายภูมิทัศน์มาติวงอายุสิบเอ็ดขวบเท่ากัน

ซึ่งบวชเรียนภาคฤดูร้อนมาได้สองเดือนแล้ว
ทั้งสองรูปถือว่าเป็นเด็กดีขยันฝ่ายทางธรรมครับ
นางน้อยสนอนอกชาวบ้านเนี่ยเล่าบอกว่า
ที่ผ่านมานะมาทำบุญที่วัดเป็นประจำ
พอมาเจอเนรน้อยอยู่ในวัดเนี่ยรู้สึกชอบมาก
เวลาเนรน้อยสองรูปสวดให้พรเสียงดังฟังชัด

บางทีน้ำตามันไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเลย
ขณะที่นายมงคลเสมียนรำผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะครับ
ซึ่งก็มาวัดเป็นประจำเนี่ยเล่าบอกว่า
สมัยนี้จะหาเด็กที่ฝ่ายทำอย่างนี้หายาก
ส่วนตัวชื่นชอบเนรน้อยสองรูปนี้มาก
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็ยังเป็นลูกบ้านของท่านด้วยฮะ
นึกถึงก๊อฟตอนเด็กเลยอะทำไมก็บวชเป็นเนรใช่ไหมคะ
แต่ท่องเก่งแบบนี้ไหมท่องเก่งแบบนี้ไหม
เอารูปเก่ามาอวดคุณผู้ชมบ้าง เขินเขา